น้องเมียเนี่ยนะ เอาจอบเนี่ยไปตีพี่เขยจนเสียชีวิตคาที่นอน
ตอนที่พี่เขยกำลังหลับอยู่ โอ้โห เขาทำไปทำไม
เขาบอกเขาแค้นใจเพราะพี่เขยของเขาเนี่ย
แอบมามีอะไรมามีความสัมพันธ์มาเป็นชู้กับเมียของเขานั่นแหละ
เท่ากับว่าเขยของบ้านกับสะพ้ายของบ้านเนี่ย แอบเป็นแอบกิ๊กกันว่า
เป็นชู้กันมีอะไรกันเลยโอ้นี่นะฮะฝั่งของคนที่เป็น
น้องชายของภรรยาเนี่ยก็เลยไปฆ่าพี่เขยจนตาย
อันนี้เรื่องจริงหรือคิดไปเองก่อน อันนี้เรื่องจริงเลยฮะ
โอ้เราลงพื้นที่ไปเนี่ยได้คุยกับทุกฝ่ายทุกฝั่งเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเอาดูตรงจุดเกิดเหตุก่อนนะครับ
บ้านพักหลังหนึ่งที่ตะบนช่องสแก่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
เจอศพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ มี การแจ้งเหตุว่าพบคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
สพเมืองเพชรบุรีก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับบ้านปูนชั้นเดียวนะฮะ
แต่ปลูกรวมกันเป็นกลุ่มอยู่หลายหลังฮะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยห้าหลังด้วยกันนะฮะ
ก็มีบ้านหลังหนึ่งที่เจอศพอยู่นะครับค่ะผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายถิรพลนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อโจ๊กอายุสามสิบสามปีนะครับเป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละ
เขาเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในสภาพถูกตีแล้วก็ฟันด้วยของแข็งของมีคมเข้าที่ใบหน้า
แล้วก็ศีรษะ หลายแห่งด้วยกัน นี่ฮะซ้ายมือนะครับ
ก็คือคนก่อเหตุชื่อนายอานนท์สินกลัดชื่อเล่นชื่อเบียร์อายุสามสิบห้าปีนะครับ
อายุน้อยกว่าผู้ตายนะฮะผู้ตายเนี่ยโจ๊กอายุสามสิบสาม
แต่ว่านายอานนท์เขามีศักดิ์เป็น น้องเมียนะฮะ
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเข้ามาเป็นเขยของบ้านเป็นสามีของพี่สาวของผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็ ทีนี้ตำรวจรู้ได้อย่างไรว่าคนก่อเหตุคือนายอานนท์นะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ที่นอนนะฮะที่เจอผู้ตายถูกทุบศีรษะนะครับ
ตำรวจไล่ไปเนี่ยมันมีรอยเลือดเนี่ยหยดที่พื้นห้องนะฮะ
จากห้องนอนไปห้องโถงของบ้านนะไปแถวประตูนะครับ
ถึงลูกบิดเลยนะครับทุกผู้ชมครับแสดงว่า มือเปื้อนเลือดต้องจับลูกบิดใช่ไหม
นี่ฮะ ประตูลูกบิดเนี่ยหลังบ้านนะครับ
แล้วมันไปถึงบ้านอีกหลังนึงซึ่งอยู่ห่างไปสามเมตร
นั่นคือบ้านของอานนท์ไง ค่ะอ่า บ้านของน้องเมียผู้ตาย
เดินถึงกันอะ เขาเป็นบ้านของกลุ่มครอบครัว
เขาจะอยู่กันหลายหลังแต่ว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
นี่ฮะอานนท์สินกลัดหรือว่าเบียอายุสามสิบห้าปีนะครับ
รอยเลือดเนี่ยหยดไปถึงลานหน้าบ้าน
แต่ที่บ้านนี้ปิดไม่มีคนอยู่
คนเต็มบ้านเลยพี่อุ๋ย นี่ชาวโบ้งชาวบ้านเขาก็มาดูกันนะฮะ

เพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่า
ธีรพลผู้ตายเนี่ยเป็นพี่เขยของผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็คือเป็นสามีของพี่สาวของอานนท์นะครับ
โดยขณะเกิดเหตุเมื่อวานนี้ธีรพลอยู่บ้านคนเดียวนะครับ
แล้วตอนที่เจอศพเมื่อเช้าเนี่ย
ทาง เมียของเขาก็ไม่อยู่นะฮะ
เพราะว่าขี่จักรยานยนต์ไปส่งลูกชายวัยสิบเจ็ดปี
ที่เรียนอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองนะครับ
ภรรยากลับมาตอนเช้าเนี่ยนะฮะ
หลังจากไปส่งลูกตั้งแต่เมื่อวานนะนะ
ก็พบว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตบนที่นอนแล้ว

แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
คือทางภรรยาของผู้ตายเองเนี่ย
เขาไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือว่าพูดได้
เนื่องจากไปผ่าตัดกล่องเสียงมานะฮะ
เดี๋ยวขอดูผังครอบครัวหน่อยนะ
อันนี้ตอนทำแผนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ
นี่นะฮะ คือ ภรรยาของผู้ตายนะครับ

เพราะฉะนั้นผู้ตายก็จะมีศักดิ์เป็นพี่เขยของผู้ก่อเหตุ
แต่ว่าธีรพลเนี่ยไปแอบมีอะไรกับเมียของน้องชายของเมียตัวเอง

ส้มคือเมียของเบียร์ผู้ต้องหาใช่ไหม
เท่ากับว่าธีรพลเนี่ยคือเขยของบ้าน

มีความสัมพันธ์ทางชู้สาวกันนะครับ
ตำรวจเนี่ยก็ไล่สืบสวนนะครับ
จนพบว่าธีรพลกับอานนท์เนี่ยมีปัญหากันเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ไปเจอรอยเลือดเนี่ยหยดไปถึงหน้าบ้านของอานนท์

ตรวจค้นในบ้านนะฮะในบ้านของคนก่อเหตุเนี่ย
ไปเจอคราบเลือดในห้องน้ำนะครับ
แล้วเจอจอบเหล็กด้ามยาวมีเลือดเปื้อนอยู่นะ
ลักษณะถูกล้างคราบเลือดวางทิ้งไว้ที่หลังบ้าน
นี่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจก็เลยไปต่อเลยนะฮะ
เพราะว่าปกติแล้วนายอานนท์เนี่ยเขาทำงานเป็นช่างอยู่ที่อู่แห่งหนึ่ง
ก็เลยลองไปดูก่อนเออว่าอยู่หรือเปล่านะฮะ
สุดท้ายไปเจอจริงนะฮะก่อเหตุเสร็จนะ
แล้วก็ ล้างเนื้อล้างตัวล้างคราบเลือดแล้วออกไปทำงานตามปกติ
คงกะว่าจะทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ

คุณระวีการลงพื้นที่เลยนะครับ
ก็ไปคุยกับทางอู่ก่อนนะฮะที่ผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุเสร็จแล้วก็มาทำงานที่อู่

เต่าเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ
ที่อานนท์เนี่ยเขามาทำงานเมื่อช่วงเช้า
เต่าบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยอานนท์ก็มาทำงานตามปกติ
ขี่จักรยานยนต์มาพร้อมกับเมียของอานนท์
แล้วเมียก็ขี่รถกลับไปเหมือนกับมาส่งผัว
ระหว่างนั้นก็ดูท่าทีก็ปกติดี
แป๊บเดียวไม่นานฮะมีตำรวจมาฮะแล้วก็มาควบคุมตัว
ช่างเต่าบอกทีแรกผมก็ยังแหม่ยังติดใจสงสัยอยู่
ก็ยังถามตำรวจว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าอานนท์เนี่ยไปฆ่าคนตายมา
ตำรวจบอกก็นี่ไงแล้วชี้รอยเลือดที่ติดอยู่ที่รองเท้าของอานนท์นะฮะ
โอ้โหคือพกหลักฐานติดตัวไปด้วยขนาดนี้
กลับไปล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้าน
นี่รอยเลือดติดรองเท้าอยู่นะครับ
ได้ไงเขาเขาเขาฆ่า เขาเขา เขาเป็นคนฆ่า ผมถามเขาว่ารู้รู้ได้ไง

มันมัน นิดเดียวนิดเดียว รอยเลือด รอยเลือดอยู่บนรองเท้า

ขัดฝืนขัดขัดหวังอะไร เขาได้พูดอะไรกับช่างเป็นครั้งสุดท้ายไหมตอน ไม่ได้

เขาก็ยอมไปแต่โดย ไปตำรวจเลย
หลังจากถูกควบคุมตัวได้จับกลุ่มตัวได้นะฮะเขาก็สารภาพนะ
โดยบอกกับตำรวจนี่คุมตัวมาทำแผนเลยนะ
นายอานนท์เนี่ยบอกว่าเขาจับได้ว่าธีรพลผู้ตายซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่เขยของเขาเนี่ย ค่ะ
แอบมามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเมียของเขา
เมื่อคืนนี้ก็เลยอาศัยช่วงที่พี่เขยนอนหลับอยู่ในบ้าน
ถือจอบด้ามยาวเนี่ยเข้าไปที่ห้องนอน
แล้วก็ทุบหัวฟันหัวจนเขาเสียชีวิตบนที่นอน
ซ้ายมือนั่นคือผู้ตายนะฮะทุกผู้ชมครับ
คือก็เรียกได้ว่าไม่ทันตั้งตัวนั่นแหละนอนหลับอยู่
พอทำร้ายเขาจนเสียชีวิตแล้วนายอานนท์บอกว่าก็กลับมาที่บ้านตัวเอง
เอาจอบเนี่ยไปล้างเลือดในห้องน้ำแล้วเอาไปวางซ่อนไว้หลังบ้าน
ก่อนที่ตอนเช้าเนี่ยจะขี่จักรยานยนต์ไปส่งลูกที่โรงเรียน
แล้วก็ไปทำงานที่อู่ซ่อมรถตามปกติ
แล้วตำรวจก็มาควบคุมตัว นี่ฮะ
ตอนที่ตำรวจคุมตัวนายอานนท์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ตลอดเวลานายอานนท์ก็พร่ำบนบอกแค้นใจ
ที่พี่เขยเนี่ยแอบมาเป็นกิ๊ก
แอบมามีอะไรกับเมียตัวเอง ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย

คือทุกผู้ชมฮะทีแรกผมก็ยังแบบเอ๊ะ

เพราะผู้ตายเองก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
นะฮะ คุณระวีการวันนี้
ก็เลยได้คุยนะกับ
ภรรยาของผู้ตาย

ไปผ่ากล่องเสียงมาเห็นไหมครับเธอก็เศร้าเลยนะตอนนี้สามีตาย
น้องชายก็กลายเป็นผู้ต้องหา เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะ
นี่ฮะคุณมาริสานะ วันนี้เธอก็พาคุณระวีการเนี่ย ค่ะ
ไปดูจุดที่สามีเสียชีวิตในห้องนอนด้วยนะครับ นี่
ด้านในบ้านตรงนี้นะฮะเธอบอกบ้านอยู่ห่างกันแค่สิบเมตร
ระหว่างบ้านเธอกับบ้านน้องชาย เรื่องราวความสัมพันธ์รอยร้าวต่าง
เนี่ยเธอบอกมันเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อประมาณหนึ่งปีก่อน
เธอบอกเธอจับได้ว่าน้องสะพ้ายของเธอก็คือเมียของน้องชายเนี่ย
ค่ะ สมมุติชื่อส้มก็แล้วกันนะ แอบแชท แล้วก็ส่งข้อความทัก อ่า
มาพูดมาคุยกับสามีของเธอ ก็คือธีรพลผู้ตาย ค่ะ โจ๊กอะนะ
ชื่อเล่นชื่อโจ๊กนะฮะ ตอนนั้นเธอก็เค้นถามสามีเธอ
สุดท้ายสามีเธอก็ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับส้มจริง
โดยมันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมากกว่าการแชท พูดคุย

ยอมรับถึงขั้นกราบเท้าเธอ แล้วรับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับธีรพลอีก สามีเธอก็รับปากว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับส้มอีก
ซึ่งเป็นภรรยาของน้องเมีย นี่ คือมันแม้จะไม่ใช่สายเลือดโดยตรงแต่มันเครือญาติอะใช่ไหม
ทั้งสองฝั่งต่างก็ยอมรับกันแล้วก็สัญญากันว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก
โดยจะไม่บอกเรื่องนี้กับอานนท์ เพราะถือว่าเอาเราเคลียร์กันแค่สามคนให้จบตรงนี้ก็แล้วกัน
ไม่อยากให้มันต้องไปรับรู้ถึงน้องชาย
จะได้รักษาความสัมพันธ์ของครอบครัวกันเอาไว้เหมือนเดิม
เธอบอกว่าหลังจากนั้นมันยังมีอยู่ฮะ เธอจับได้ว่าส้มเนี่ยยังแอบติดต่อกับสามีเธออีก ไม่จบเหรอคะ
จนถึงขั้นต้องเอามือถือสามีเธอมามาบล็อกทุกช่องทางไม่ให้ติดต่อกับส้มได้อีก
แม้บ้านจะอยู่ห่างกันแค่สิบเมตรแต่มันไม่รู้จะทำอะไรได้ดีกว่านี้
สุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นว่า ขาดความสัมพันธ์คือเธอก็ไม่พูดไม่จาไม่สูงสิงกับบ้านนั้นเลย
ยุ่งกับน้องสะพ้ายเลยว่างั้นเถอะ แต่ บล็อกโทรศัพท์ก็แล้วนะ
คอยจับตาดูอะไรต่างนานาก็แล้ว เรื่องไม่จบฮะ ยังอีกเหรอคะ
คือมาริสาเนี่ยภรรยาของผู้ตายเนี่ยบอกว่า เมื่อกรกฎาคม ปีที่แล้วหกห้า
สามีเธอเนี่ยไปบวช พอไปบวชเนี่ยตอนอยู่บ้านคุยกันไม่ได้ใช่ไหม ค่ะ
ปรากฏไปบวชได้วันเดียวส้ม ส่งแชท มาพูดมาคุยกับพระสามีเธอ
บวชได้หนึ่งวันแชทกับพระเลย เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านแล้ว
ก็คือปลอดภัยอะนี่ฮะคุยกันได้อย่างนี้ไม่มีคนตรวจสอบ
เมียของน้องชายเธอเนี่ยส่งแชทมาคุยกับสามีเธอตอนที่บวชพระอยู่

เนื้อหาแชทลักษณะก็คือพยายามที่จะขอโทษเธออีกครั้งหนึ่ง
นี่ไงวันนั้นส้มโทรจริงแต่พี่ปรางบล็อกส้มก็ไม่ได้คุยแล้ว
ก็ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้โทรอีกขอโทษ
ภรรยาของผู้ตายเลยบอกมึงไม่ต้องมาขอโทษ

พระบวชแค่วันเดียวมึงก็โทรไปหาเขาแล้ว
ไม่ละอายบ้างเหรออยากได้มากเหรอผัวกูเนี่ย
เธอยืนยันว่านี่คือเรื่องจริง ไม่มีใครกล่าวหาใคร
ก็ยอมรับว่าสามีเธอทำไว้แบบนี้
ฝั่งเมียน้องชายเธอก็ทำไว้แบบนี้
แล้วสุดท้ายครอบครัวเธอบอกมันแตกสลาย
เพราะน้องชายเธอรู้จนได้แม้จะพยายามปิดเขาก็คงระแคะระคายของเขา
จนรู้ความจริงแล้วระงับอารมณ์ไม่อยู่
มันก็เลยนำมาซึ่งเหตุการณ์เมื่อคืนนี้
บุกเข้ามาในบ้านเธอตอนที่สามีเธอหลับอยู่
แล้วก็ใช้จอบฟาดจนเสียชีวิต ค่ะ
ผู้หญิงมายุ่งกับแฟนเขาเองเขาบอกผู้หญิงยุ่งกับแฟนเขาเอง
แฟนเขาไม่เล่นด้วยแฟนเขาทำไมนะบอกเลิกไปตั้งนานแล้ว

ผู้หญิงมากราบตีนปางด้วย

ขอโทษว่ายังไงคะ

ค่ะ
รยาผู้ตายก็ไปผ่าตัดกล่องเสียงมานะ

มีญาติอีกคนนึงเขาเป็นคู่เขยกับฝั่งของผู้เสียชีวิตนะฮะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็ยังนั่งพูดคุยกันอยู่เลยนะ

มันก็ไม่มีรางบอกเหตุอะไรหรอก

เขาก็ไม่ได้มาบ้านนี้นานแล้ว ค่ะ
เขาไม่มายุ่งเกี่ยวกับบ้านของผู้ตายนานแล้ว
แม้จะเป็นบ้านพี่บ้านน้องกันก็แล้วแต่
ในเรื่องราวความสัมพันธ์เชิงชู้สาว

เขาก็พยายามเคลียร์กันไปแล้วรอบนึง

ของคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก

ส้มภรรยาของผู้ต้องหา

เรื่องราวระหว่างเธอกับผู้ตาย

แล้วเธอก็ขอโทษ

กล่าวหาว่าแชทไปหาผู้ตาย

ก็แชทมาหาเธอเหมือนกันนะ ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเธอเนี่ยแชทไปหาฝ่ายเดียว

กันสักทีถึงขั้นขอโทษก้มกราบเท้า
ไหนว่าเคลียร์กันไปแล้วทำไมยังแชทหากันอยู่
บอกผู้ตายก็แชทหาเธอเหมือนกัน
ทีนี้พอเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย

พยายามไม่พูดคุยไม่เกี่ยวข้องกันอีก
แต่สุดท้ายสามีของเธอ

น้าที่บ้านเขาโทรไปบอกหรอก นานแล้วอะ ไม่ได้ทะเลาะค่ะเมื่อคืนไม่ได้ทะเลาะก็เข้านอนปกติ เสียใจถ้าเกิดหนูรู้ว่าเขาจะทำหนูก็ไม่ได้ให้ทำหนูก็หนูก็ห้ามอยู่แล้ว ถ้าคือเขาทำอะ แต่นี่คือนี่หนูไม่รู้อะไรเลยอะ นี่ไงผมถึงบอกว่า
เรื่องราวเหล่านี้มันต้องหยุดใช่ไหม

ศพของธีรพลที่เสียชีวิตนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองไผ่เจริญธรรมนะครับ

เอาละส่วนหนึ่งมันก็ มีสาเหตุอย่างที่ไล่กันมา
แต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นความสูญเสียของคนในครอบครัว
เพราะผู้ตายก็เป็นเสาหลักทำงานหาเงินดูแลภรรยาที่เพิ่งผ่าตัดกล่องเสียง
ลูกชายอายุสิบเจ็ดก็กำลังเรียน
ตอนนี้ศูนย์เสียสามีศูนย์เสียพ่อไปแบบกระทันหันแบบนี้เนี่ยใครจะดูแลครอบครัวต่อไป
ส่วนตัวนายอานนท์คนก่อเหตุนะครับตำรวจคุมตัวได้แล้วนะฮะทำแผนเรียบร้อย
นะครับเดี๋ยวจะส่งฝากขังดำเนินคดีต่อไปครับ
นี่ก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงเลยนะคะสามีเสียชีวิตน้องชายติดคุก
เหลือลูกวัยสิบเจ็ดตัวเองเพิ่งผ่ากล่องเสียงมาแล้วต้องอยู่กับคู่
ไม่รู้ต้องอยู่อะไรกันอีกไหมกับคู่สะพ้ายที่ทำให้เกิดเรื่องเนี่ย